ไปดูพิซซ่าดีกว่าหาของดีของอร่อยอย่างพิซซ่าไปกินกันพิซซ่าแนวใหม่ที่หน้าตาไม่เหมือนที่ไหน ทำไม
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
โห พิซซ่า ไปกันให้ถูกนะครับอยู่ที่ตำบล หนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราด อะไรอะ บ้านนาพิซซ่า
โอ้โหคุณดูเตาเขา เออ เป็นไงแล้วดูบรรยากาศเขา สุดๆจอุ้ยเก๋ เขียวขจีมากช่วงนี้

แล้วเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือพิซซ่าหน้า ฮาวายเอียนมะพร้าวอ่อน

ติฮาวาเอียนเนี่ยจะมีสับปะรด

น่ากินน่าทานไปถามเจ้าของร้านนะฮะคุณคเชนโรดการ
เล่าที่มาของเมนูพิซซ่านี้ว่าตัวเขาฝึกทำเมนูพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนมะพร้าวอ่อนมาจากนักท่องเที่ยว ชาวฮาวายฮาวาย ฮาวาย อ๋อเห รอ

ชาวฮาวายเขาบอกว่ามาจากฮาวายเลยนะนักท่องเที่ยวที่มาสอนเขาน่ะ
โอ้โหเขาก็เลยนำเมนูนี้เนี่ยมาทำขายครับ
แล้วทีนี้ครับเขานะฮะสร้างจุดเด่นด้วยสร้างยอดขายกับกัน
ฮาวาเอียนมะพร้าวอ่อนเนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้นตามสไตล์ฮาวายเอียนนั่นแหละ
แต่จะแฝงไปด้วยความหอมหวานและกรุบกรอบของเนื้อมะพร้าวอ่อนที่โรยบนหน้า
เมนูนี้ขายราคาเริ่มต้นที่ถาดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท

มีสิ ว้าว หน้าทะเล ขายที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาท แล้วเขามีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวด้วยนะครับเผื่อ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะ สนใจพิซซ่าหน้าใหม่ก็คือพิซซ่าหน้าปูหรือหน้าทะเลสั่งไปอย่างละถาดนะฮะ ค่ะ อา
เขาบอกว่ารับฟรีมะพร้าวน้ำหอมสองลูกโอ้โหสั่งพิซซ่าแล้วได้มะพร้าวน้ำหอมด้วยเหรอ
โอ้โห เขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคุณผู้ ชมนะย้ำกันตรงนี้เรื่องของโปรโมชั่น จ้ะ
ผมกลัวจะอ่านผิดก็คือสั่งพิซซ่าหน้าใหม่ของเขาที่เพิ่งจะออกมาก็คือพิซซ่าหน้าปูหรือหน้าทะเลหนึ่งถาด
รับ ฟรีเลย อืม เลือกมา เลยอัน แบบ ไหนก็ได้หนึ่งถาดรับฟรีมะพร้าวน้ำหอมสองลูก อืม
ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะจ๊ะ อะหรือถ้าอยากไปอร่อยที่ร้านก็ไปได้
แต่ยังไม่หมดแค่พิซซ่า เป็นปูไหมล่ะ นี่มาเป็นปูจริงนะ
ปูเป็นปู เอออะเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวัตถุดิบเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดีส่วนที่